คืบหน้าคดีที่นางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์
หรือว่าน้องบุ๋มหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
ถูกแฟนนุ่มนะฮะที่ชื่อว่านายโอเล่
หรือว่านายกฤษณโชคชัยชนะ
ทำร้ายจนเสียชีวิต
จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราตรวจสอบเนี่ย

เนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
เคยจดทะเบียนสมรสกันด้วยนะค่ะแล้วก็หย่ากันไปอืม
แล้วก็กลับมาคบกันอีกอยู่ด้วยกันอีกทั้งทั้งที่ทางบ้านก็พยายามบอกน้องบุ๋มว่า
คืออย่าไปคบเลยผู้ชายคนนี้ค่ะคือประวัติเนี่ยโอ้โห
ติดขดงคดีโชคโชนทำร้ายผู้หญิงมาโชคโชนเหลือเกิน ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางบ้านของน้องบุ๋มบอกว่าน้องบุ๋มเองก็ถูกทำร้ายร่างกายมาตลอดนะคะ
แต่พอในโอเล่มาง้อขอคืนดีทีไรน้องบุ๋มก็จะใจอ่อน
กลับไปคืนดีด้วยตลอดเรื่องเนี้ยเปิดเผยจากพี่ชายของน้องบุ๋มนะคะ
เขาโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้เป็นภาพของน้องบุ๋มเนี่ย
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลคือเสียชีวิตนะคะแล้วก็ตามตัวมีบาดแผลเต็มไปหมด
แล้วก็โพสต์ภาพนายโอเล่ครับพี่ชายบอกว่าตามหานายโอเล่ให้หน่อยอืม
ฆ่าน้องสาวเขา ทำร้ายเขาในห้องพักที่อยู่ด้วยกัน
แล้วก็แบกเขาไปทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลตัวเองก็ขับรถของเขาหนีไปเลยนะฮะ
โอเล่คนนี้นะครับที่สุดแล้วเนี่ยเจอตัวแล้วก็ไป ดื่มยา

ไม่ตายไปอยู่ในรถที่ขับหนีไป
นั่นแหละเจ้าหน้าที่ก็ไปพบแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลอายัด
น้องสาวเขาขนาดนี้เนี่ยทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องสภาพศพ
เดี๋ยวท่านรอฟังเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหมันโหดเยี่ยมจริง
ใช่ผลการชนะสูตรออกมาโอ้โห นะ
คือทางครอบครัวบอกไม่ให้อภัยอะค่ะ ก็ใช่ไงครอบครัวบอกว่า
คือถ้านายโอเล่จะมาแบบฆ่าตัวตายแล้วก็ตายไปเนี่ยมันง่ายเกินไป
เขาอยากให้ได้รับโทษที่มันสะสมกว่านี้ นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับ ค่ะ
ท่านก็คงจะติดตามข้อมูลกันมาพอสมควรนะครับสำหรับคดีนี้
ตอนนี้ศพของน้องบุ๋มหรือว่านางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์วัยยี่สิบเอ็ดปี
ถูกตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบางประทุนนอกนะฮะตอนนี้ญาติได้ไปรับศพมาแล้วนะครับ
และได้ฟังผลการชนะสูตรศพจากนิติเวชโรงพยาบาลสุริราชแล้วนะครับ
ผลการชนะสูตรศพเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับแพทย์ระบุว่า
ผู้เสียชีวิตก็คือน้องบุ๋มถูกทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยมทารุณ
มีรอยช้ำทั่วร่างกายมีเศษแก้ว ที่บริเวณศีรษะ
ตามร่างกายมีบาดแผลรอยช้ำจากการทุบตีทั้งหมด สามสิบหก จุด
สามสิบหกจุดนะฮะ แล้วก็ยังพบว่าผู้ตายถูกเหล็ก
เสียบเข้าไปในอวัยวะเพศ รวมถึงอวัยวะภายใน
ทำให้ม้ามและตับแตกด้วยนะครับ ค่ะเป็นเหล็กจากราวตากผ้าที่ห้องพักเนี่ยค่ะ
โอ้โห ส่วนเรื่องการเสียชีวิตคาดว่าเป็นเพราะถูกทุบตีซ้ำหลายครั้ง
ซึ่งแพทย์เนี่ยยืนยันกับญาติของผู้ตายเลยนะฮะว่า
ไม่เคยเจอกรณีที่โหดเยี่ยมทารุณแบบนี้มาก่อน โอ้โหถึงขั้นคุณหมอเอ่ยปากแบบนี้เลยอะ
คุณหมอบอกแบบนี้เลย คือจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
พบว่าในวันเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ นายโอเล่กับน้องบุ๋มมีปากเสียง
กันอยู่ในห้องพักที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับแม่บ้านได้ยินเสียง
ก็ไปเคาะประตูเรียกนะแต่เสียงมันเงียบไป
ทางแม่บ้านของอพาร์ทเมนต์ที่อยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะครับ
หลังจากนั้นก็มีเสียงทะเลาะกันต่อ ช่วงนั้นคาดว่านายโอเล่จะใช้ขวดตีที่ศีรษะของน้องบุ๋มก่อนนะ
เพราะว่ามีเศษแก้วอยู่ที่ศีรษะ แล้วก็เตะต่อยเข้าที่ลำตัวขาแขนจนช้ำไปทั้งตัว
ในขณะที่น้องบุ๋มไม่มีแรงต่อสู้คาดว่านายโอเล่ได้ไปหยิบเอาเหล็กราวตากผ้าที่อยู่หลังห้องมาตีซ้ำ
แล้วก็ใช้เสียบเข้าไปในอวัยวะเพศ จนน้องบุ๋มเนี่ยแน่นิ่งไป นะฮะ
แล้วก็ได้แบกน้องบุ๋มขึ้นบ่า พาไปขึ้นรถเก๋งยาริส แล้วขับไปส่งทิ้งไว้ที่โรงพยาบาล
ตรงเนี้ยมีแม่บ้านที่ดูแลตึกเขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
ขณะอุ้มขึ้นรถ จนกระทั่งช่วงเย็นวันที่เจ็ดกันยายนเจ้าหน้าที่
ไปจอดอยู่ที่ริมถนนพระรามสองนะฮะที่เขาไปส่งน้องบุ๋มก็ไปส่งที่โรงพยาบาลพระรามสองนะ
ที่จอดอยู่ที่ริมถนนพระรามสองเนี่ยเป็นการจอดลักษณะมุ่งหน้าเข้าพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ในรถเจอผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็คือนายโอเล่อยู่ในสภาพน้ำลายฟูมปาก
นอนหมดสติ ข้างตัวมีน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่หนึ่งขวดนะฮะ
ตำรวจก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งล่าสุดแพทย์ช่วยเหลือจนอาการปลอดภัยแล้ว
ค่ะแล้วก็ตามรายงานข่าวก็คือรถคันนี้ที่คนร้ายขับหนีไปก็เป็นรถของน้องบุ๋มผู้ตายนะ
ใช่ครับ คือเอารถเข้าไปขับหนีไปแล้วก็ไปกินยาพยายามจะฆ่าตัวตายอยู่ในรถนะคะ
แต่ก็ไม่ตายทีนี้เราเลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณน้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณน้าของน้องบุ๋มคุณสุชาดาสิริคงค่ะไปคุยกับนางพิชยาภาพรมจันทะ
คุณน้าของน้องบุ๋มบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะโทรศัพท์ไปบอกว่าเจอตัวนายโอเล่แล้วเนี่ยนะ
คุณน้าเนี่ยรอผลชนะสูตรศพของน้องบุ๋มปรากฏว่ามันมีเหตุไม่คาดคิดนะเนาะ
เหมือนกับไฟกระพริบอยู่หนึ่งครั้งแต่กระพริบนานเลยที่นิติเวชที่สิริราชนะคะ
คุณน้าก็เลยบอกว่าเชื่อว่าเป็นเพราะน้องบุ๋มเนี่ยมาส่งสัญญาณ
ก่อนหน้านี้เคยจุดทูปบอกน้องบุ๋มให้ดนใจให้นายโอเล่ถูกจับ
พอรู้ผลการชนะสูตรคุณน้าบอกว่าแทบช็อกค่ะ
รับไม่ได้ค่ะกับการกระทำที่โหดเยี่ยมของนายโอเล่
ทำกับน้องบุ๋มทรมานขนาดนี้จนน้องบุ๋มเสียชีวิตนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติการรักษาตัวของน้องบุ๋มเนี่ยนะคะ
เมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันแม่ค่ะ
น้องบุ๋มส่งข้อความไปหาแม่บอกว่าขอโทษแม่ที่ไม่เชื่อฟัง
ขอโทษแม่ที่ไปหาแม่ไม่ได้ที่น้องบุ๋มไปหาแม่ไม่ได้
ก็เพราะว่าต้องไปเย็บแผล ครับ ที่เป็นแผลก็เพราะว่านายโอเล่ตีหัวแตกค่ะ
โอ้โห ส่วนที่นายโอเล่กินยาฆ่าตัวตายตั้งใจจะหนีความผิดหนีปัญหาเนี่ยนะ
คุณน้าของน้องบุ๋มบอกว่าไม่ต้องเลยไม่ต้องไปกินยาฆ่าตัวตายสร้างกระแสอะไรเลย
ไม่มีใครให้อภัยหรอกไหนบอกว่ารักคนรักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้นะคะ
คุณน้าบอกว่าโกรธมากโกรธถึงขั้นที่ว่าจุดทูบบอกน้องบุ๋มเลยนะว่า
ถ้านายโอเล่มันตายเนี่ยนะแล้วกลายเป็นวิญญาณก็อย่าไปเจอกันในภพภูมิอื่นอีกเลย อืม
ต้องมายอมรับถ้าคนอยากตายจริงอะเทไปเลยขวดนึง นะอันนี้คือไม่ได้ส่งเสริม
ตัวเขานี่เราไม่รู้ จะสร้างเพื่อ

เหมือนไฟดับอะอืม

จุดทูปแล้วน้าเนี่ยใช่
บอกว่าบุ๋มถ้าบุ๋มคิดว่าความรักมีจริงนะลูก
ตามมันมาดนใจให้มันมามามอบตัว
วันแรกนะที่เราจุดทูปหนูไปตามเลยลูก
หนูอย่าให้มันลอยนวล
ถ้าหนูคิดว่าความรักไม่จริงมันรักหนูสักนิดนึงอะ
หนูทำเลยให้มันมามอบตัว
น้านี่พูดนะพอประมาณสักสี่ห้าทุ่มก็
มีคนโทรมาว่าเห็นรถอยู่แถวหนองจอก
อะไรนี่นะก็เริ่มดูกัน

ชาวบ้านเขาไปเห็นรถต้องสงสัยจอดอยู่นะฮะ
ตำรวจไปดูก็อ้าวนายโอเล่นี่
กินยาฆ่าตัวตายคุณน้าบอกคือถ้าคนมันจะตาย
มันกินเยอะกว่านี้ เออมันกินแค่นี้ไม่ตายหรอก
สร้างกระแสว่าเออรู้สึกผิดสำนึกผิด

คือถ้ารักเขาเนี่ยตอนอยู่กับเขาต้องดูแลเขาดี
ค่ะ นี่ทำร้ายตลอดนะครับ
ที่ผ่านมาเคยเตือนน้องบุ๋มให้เลิกคบกับนายโอเล่นะคือเตือนจน
คุณปวินเนี่ยที่ชื่อบอมเนี่ยนะพี่ชายของน้องบุ๋มเนี่ยชื่อบอมเนี่ย
เตือนจนบอมเนี่ยบอกว่าถึงขั้นต้องผิดใจกับน้องสาว
เพราะน้องสาวยังไงก็ไม่ยอมเลิกนะครับเมื่อเดือนที่แล้วก็อุตส่าห์เกลี้ยกล่อม
น้องสาวเลิกรากับนายโอเล่ได้แล้วนะแต่นายโอเล่โทรมาอ้อนวอนโทรมาแบบขอคืนดี
จนน้องเนี่ยใจอ่อนแล้วกลับไปคบกับมันอีก แล้วสุดท้ายก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่า ไม่เคยสนับสนุนให้น้องคบหากับนายโอเล่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะว่าครอบครัวรู้ประวัติและนิสัยของนายโอเล่เป็นอย่างดี
ว่าเป็นคนที่มีคดีติดตัวเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหลายคดี
มีประวัติเคยทำร้ายตบตีแฟนทุกคนที่คบหาด้วย
ตอนนี้ทางครอบครัวได้ช่วยกันรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรม
หลังจากทราบมาว่านายโอเล่นั้นมีพ่อเลี้ยงเป็นตำรวจอยู่ที่สอนอแห่งหนึ่งนะฮะ เคยมีเรื่องไปรอบหนึ่งผมเคยเข้าไปต่อยเลย ตั้งแต่นานแล้วนะครับตอนที่แบบรู้ว่าคบใหม่ๆแล้วแบบว่า มีทะเลาะอะไรกัน ผมเคยต่อยแล้วรอบหนึ่ง ก็อย่างที่บอก
บอกว่าอย่าเพิ่งรีบตายครับ รอชดใช้กรรมก่อน กินยาตายมันมันง่ายไปไหม กว่าน้องผมจะขนาดนี้ผมว่าน้องผมทรมานนะ ดูจากแผลผมพูดเลย
ขนาดผมเป็นผู้ชายถ้าผมโดนขนาดนั้นผมคงไม่ไหวหรอก ก็

คือพี่บอมบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบตาย
ชดใช้กรรมก่อนมันง่ายไป
ถ้าจะตายสำหรับผู้ชายคนนี้นะครับ
โรงพยาบาลเกษมราชบอกว่าอาการของนายโอเล่ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับอ่าเบื้องต้นตำรวจกำลังรอการสอบปากคำอยู่นะฮะ
ตอนนี้อายัดตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลได้นำตัวมา
ก็จะเอาไปดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็จะไปฝากขังกับสารอาญาธนบุรีคาดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
เนี่ยคนมันอยากตายคนมันสำนึกผิดโอ้โหมันแบบโอ้โหสำนึกผิด
เราทำแฟนเราแบบรุนแรงขนาดนี้จนแฟนเราตายเราอยากตายตามเหลือเกิน
มันกินยาฆ่าแมลงแค่นี้ แล้วก็ทำเป็นนอนแบบน้ำลายฟูมปากทุลนทุลายอยู่ในรถเนี่ย
แต่รักษาอาการอยู่วันสองวันหายแล้วค่ะ

ส่วนน้องบุ๋มนะครับพรุ่งนี้มีกำหนดจะชาปนกิจศพแล้วนะครับ
โดยทางญาติตอนนี้ก็บอกกับตำรวจว่าถ้านายโอเล่ออกจากโรงพยาบาลได้
อยากให้นำตัวมาขอเข้ามาศพ
เพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรติดค้างต่อกันสำหรับเรื่องของศพของน้องบุ๋ม
ก็ไปชดใช้กรรมค่ะตามขั้นตอนของกฎหมาย
ทำร้ายร่างกายในลักษณะที่ทารุณโหดร้ายขนาดนี้สารท่านลงโทษสูงสุดอยู่แล้ว ครับ